กูด้วย ที่กูมาตามกูปีนอะ เปิดประตูเอาเสียเมื่อคืนกู

กลับไปกัน
กลับไปกัน

กลับไปกัน
Mơ nhà mưng nào ông ta lâu ông lá ông thả.

มามามามา
ผมหรอกคุยงานอะไรไปเอาเงิน
กูอะฮะ แต่พูดกูจะ

เดี๋ยวกูจะทำให้ฉิบหาย

เป็นกุมารเหรอ?
กลับไปกัน

ใช่ แล้ว ดูต้นตะวัน
หนูสวัสดีจ้าหนูสวัสดีจ้าหนูกลับบ้านแล้ว กลับบ้านหนูแล้วหนูแล้ว กลับบ้านหนูกลับบ้าน บ้านไหนจะกลับบ้านเหรอ กลับบ้าน

แล้วมันตีไง มันตีวันที่สามเอ็ดไงแล้วหนีขอปู่ออกมาได้ไงนิสัยมันเมาแล้วมันเป็นอย่างนี้มันเป็นร่างทรงได้ไง มันลงได้ไง ไม่ใช่หรอกมันลงพระที่ไหน นานยังครับ

วิสัยมันมาว่ามันเป็นอย่างงี้มันเป็นร่างสกตร์แปลงใหญ่

ไม่ใช่อ่ะมันลงร่างสกตร์